สำหรับคุณโยยศวดีนั่นเองนะคะ
พักหลังเห็นเธอเอาดีทางด้านแนวกีฬา
สนามไหนที่ท้าทายเธอไม่พลาดจะไปลองเลย

แขวนส้นสูงเอาไว้ก่อนนะคะพักเรื่องเดินแบบ
ขอใส่แต่รองเท้าผ้าใบออกไปวิ่งเลยดีกว่านะคะ

ถ้าเกิดว่าคุณโยจะแบบบ๊ายบายวงการนางแบบ

แฟนหนุ่มข้าราชการชั้นสูงนะคะจากสาเหตุเป็นเพราะอะไร
ไม่มีเวลาให้จริงหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ

คือจริงเลิกกันมาได้ประมาณเดือนเดือนนิดแล้วค่ะ

มันคงมาทางตันแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไป
แล้วพอเขาเห็นการตารางการแข่งโยทั้งปี
มันก็เป็นปัญหาชีวิตคู่ของเรามากเลยค่ะ
หลังที่โอเริ่มมาเริ่มมาเล่นกีฬาโยว่าไลฟ์สไตล์เราต่างกัน

แล้วก็ช่วงที่เขาหยุดเราก็แข่ง

เราจะเสียดายมากกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันไปแล้วมันไม่มีความสุข
จากกันด้วยดีค่ะมันไม่มีสาเหตุที่เราต้องมาทะเลาะหรือเกลียดกันเนอะ
แต่เพียงแต่ว่าแค่รู้สึกเสียดายว่าที่วันนี้เรา

ชัดเจนนะคะปัญหาหลักก็คือเรื่องของเวลาที่มันไม่ตรง
คนหนึ่งราชการคนหนึ่งเล่นกีฬานะคะก็ว่าไป เข้าใจได้
หวังว่าจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วกันนะคะ